สนุกค่ะสนุกมากก็เป็นทริปแบบว่า
พอลูกปิดเทอมเราก็อยากจะพาลูกไปเที่ยวค่ะ
ก็คือชอบเที่ยวอยู่แล้วทั้งแม่ลูกค่ะ
แล้วก็ช่วงนี้อากาศที่โตเกียวอากาศดีมาก
คือมันแค่หนาวกำลังดีเย็นนิดอะไรอย่างนี้ค่ะ

อย่างปีใหม่เหมือนแบบว่าค่อนข้างแบบสนุกสนานเลยไหมคะ
สนุกมากคึกมากค่ะยิ่งเวลาแบบอ่า
พาเขาไปแบบดิสนีแลนด์แล้วก็เขาชอบไปแบบเดินเล่นวิ่งเล่นที่พาร์ค
เขาชอบไปสวนสวยเนี่ยเขาจะคึกวิ่งแบบ

จริงรู้จักกับเพื่อนลูกเลยไหมคะแบบสถานที่ต่าง ใช่
ก็คือทริปนี้คือให้ลูกเลยค่ะเพราะก่อนหน้านี้แอฟก็ไปปารีสไปทำงาน
แล้วก็เลยคิดว่าเออไหนจะพาเขาไปเที่ยวก็อยากจะจัดโปรแกรมก็ทุกวันเป็นวันของปีค่ะ

ต้องแบบว่าลูกคลาดสายตาไม่
ได้เลยค่ะเพราะว่ารู้ว่าเขาไม่กลัว
บางทีขอแยกด้วยเป็นแบบว่าคุณแม่ไป
ก่อนเลยอะไรแบบนี้ทำเป็นแบบจะทำเป็นผู้ใหญ่

แต่ว่าคือเวลาไปต่างประเทศหรืออะไร

คือแอฟยังโชคดีที่มีเพื่อนแล้วก็มีเลขาช่วยค่ะ
ไม่งั้นโอ๊ยถ้าไปกันสองคนก็ คงจะแบบว่าคลาดสายตาไม่ได้เลยจริงค่ะ

ทริปหน้าวางไว้จะไปไหนดีคะจะพาน้องไปไหนดี
อยากไปอีกค่ะเนี่ย เดี๋ยวรอรอวันหยุดค่ะ
น้อง request เองเลยไหมคะว่าแบบอยากอยากไปต่ออีกเพราะได้ไปเที่ยวแล้ว อยากไปไหน อยากไปเที่ยวตลอดแล้วค่ะคนนั้นเขาชอบไปเที่ยว
กับคุณแม่ค่ะ ก็เขาก็รอ ขออนุญาตถามถึงข่าวลือที่ว่ามีการหย่าแล้วเมื่อเดือนที่แล้วจริงไหมครับ คือจริง คือ ค่ะ ก็ตามข่าวค่ะค่ะ ได้ หลังจากมีแบบครับ มีการ พูดคุย อะไรกันยังไงบ้าง
พูดคุยกันยังไงก็เราคุยกันมาเรื่อยค่ะก็จนถึงจนถึงบทสรุปค่ะ
ข้อตกลงเหรอคะเอ่อมันก็คือข้อตกลงเรื่องลูกค่ะใช่
ได้มีพูดคุยอะไรกันเพิ่มเติมบ้างไหมคะที่ได้มีโอกาสเจอกัน

ที่ได้มีโอกาสเจอกันในวันนั้นได้มีโอกาสพูดอะไรเพิ่มเติมหรือยังไงกันบ้างไหมคะ ไม่ค่ะ

ก็รู้สึก รู้สึกโล่งค่ะหมายถึงว่าอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเป็นสิ่งที่ค้างคาก็
ก็จบเรียบร้อยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคืออย่างราบรื่นค่ะ
แอฟก็เลยรู้สึกโอเคนะตรงนั้นที่ทุกอย่างราบรื่น
ไม่ค่ะเพราะว่าเป็นสิ่งที่เรา คือเราอยู่กับความเป็นจริงอะค่ะ
แล้วแอฟเห็นว่ามันจะมีมันเหมือนจะมีภาพนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเกินความคาดหมายหรืออะไรแบบนั้นค่ะ
ก็เหมือนเดิมค่ะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะ
ก็คือแอฟก็ยังดูแลเลี้ยงปีใหม่เหมือนเดิมค่ะ
เฉพาะของน้องปีใหม่ค่ะ แต่คือใน
ข้อตกลงมีระบุชัดเจนไหมคะว่าแบบต้องส่งเสียน้องยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยพี่ อ๋อ ก็มีในระดับหนึ่งค่ะ
ดูแลเลี้ยงลูกค่าการเรียนหรือว่าไง ค่ะ

ก็ไม่จำเป็นต้องทราบค่ะแล้วก็ถึงแม้
นั้นก็ไม่ไม่จำเป็นอะไรเพราะตอนนี้
ชีวิตก็เหมือนเดิมค่ะก็แอฟก็ยังอยู่กับลูกเหมือนเดิม
ลูกก็มีแอปทุกวันเหมือนเดิมเราก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิม

ไม่มีอะไรใหม่ค่ะไม่มีอะไรใหม่ค่ะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องตั้งแต่เกือบเกือบสองปีที่แล้ว
ที่แอฟรู้ว่าต่อไปนี้แอฟจะต้องโฟกัสที่ลูกค่ะ
หลังจากนี้เหรอคะก็มีลูกและงานค่ะ
ค่ะ จริงก็เป็นอย่างนี้มาสักพักนึงแล้วค่ะ
จริงมีแพลนอยากจะกลับมาเล่นละครอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นปีว่าเออปลายปีนี้อยากจะกลับมาเล่นละคร
เพราะว่าลูกเข้าโรงเรียนแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังอ่านบทอยู่ค่ะ

อย่างเรื่องการ ไหมคะปีหน้า ค่ะ ก็
ก็น่าจะเล่นได้แล้วนะ แต่ว่าก็ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกเท่านั้นเองค่ะ
คิดว่าแอฟทำได้ค่ะแต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้เพราะว่าน้องยังเด็กอยู่
คือบอกไปก็ไม่เข้าใจอยู่ดีแล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไร
อย่างที่ผ่านมาเขามีคำถามว่าแม่แม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือว่า
มีเลยค่ะเพราะว่าเราเป็นอย่างนี้มาโดยตลอด
อย่างที่คือแอฟให้สัมภาษณ์ด้วยความจริงมาตลอด
ว่ามันเป็นไลฟ์สไตล์แบบนี้เราใช้ชีวิตแบบนี้มาตลอด
มันก็สำหรับแอฟนะคะมันก็เหมือนเป็นความโชคดีในความโชคร้ายนะ
ว่าลูกก็ไม่ได้ต้องปรับตัวอะไรค่ะเพราะว่าเราก็ใช้ชีวิตแบบนี้อยู่แล้ว
โดยปกติก็ก็เจอคุณพ่อประมาณนี้อยู่แล้วค่ะ ทางครอบครัวพี่แอฟว่ายังไงกันบ้างไหมคะให้กำลังใจอะไรยังไงเพิ่มเติม
ครอบครัวก็เป็นกำลังใจให้เสมออยู่แล้วค่ะแต่ว่าคือครอบครัวเข้าใจค่ะว่ามันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง
ตายอะ
พี่แอฟค่ะ
แอฟขอความหน่อยนะคะแอฟค่ะ

ได้